ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเลยค่ะ ทำไมต้องเจอคน
แบบนี้ด้วย คือเพื่อนอิงอะมาหาอิงที่ออฟฟิศแล้วก็เอารถ
เนี่ยไปจอดตรงส่วนกลางของนิติ แต่ว่ามันติดกับรั้วบ้านหลังนึง
แล้วเจ้าของบ้านคือไม่พอใจนะคะ เอาขี้โคลนหรือปูนไม่รู้มาป้ายทั่วรถไปหมดเลยค่ะ
ที่จอดก็ไม่ได้ขวางทางใครไม่ได้ขวางทางเข้าออกใคร
หรือว่าไม่ได้รบกวนใครเลยไปถามนิติก็คือเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอะ อยู่บ้านตรงข้ามกันแท้ๆ
ทำไมถึงแบบไม่เดินมาบอกกัน แบบเนี้ยเราผิดไหมคะ
คือ เป็นใครโกรธไหมก่อน เขาถามใน TikTok เป็นใครโกรธไหม ค่ะ
คนที่ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งเขาเอามาโพสต์ไว้แล้วเล่าเหตุการณ์บอกว่า
มีเพื่อนมาหาที่ออฟฟิศแล้วก็เอารถมาจอดตรงที่ส่วนกลางของนิติ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยติดกับรั้วบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านไม่พอใจ
เอาโครนมาป้ายทั่วเลยครับคุณผู้ชม คือจอดรถก็ไม่ได้ไปขวางใครเขานะ
ไม่ได้ รบกวนใคร ไปถาม นิติบอ กว่าก็ พื้นที่ส่วน กลางพี่นะคะทำให้คนหรือปูนไม่รู้ป้ายพูดลด
ใครจอดก็ได้แล้วทำไมต้องทำกันแบบนี้อะ
นี่เขาขึ้นแล้วอยู่บ้านตรงข้ามกันทำไมไม่เดินมาบอกกัน
แล้วก็ถามความเห็นจากชาวเน็ตนะครับว่าในคลิปเนี่ย
จะเห็นว่ามีตำรวจมายืนเรียกบ้านที่ก่อเหตุอยู่แต่สุดท้ายไม่มีใครออกมาเจรจาด้วยครับ
หลังจากโพสต์นี้ปรากฏออกไปนะครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ซึ่งผู้โพสต์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าที่นี่เป็นออฟฟิศขนาดใหญ่สี่ชั้น
ไม่ใช่หมู่บ้าน ที่อยู่ส่วนตัว นะฮะ อนุญาตให้จอดหน้าบ้านเพราะโครงการรู้แต่แรกแล้ว ว่าที่จอด รถไม่พอ ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ จะเกิดขึ้นเลยค่ะทำไม ต้องเจอคนแบบ นี้ด้วยคือเพื่อนเอง
รวม ทั้ง มีการ ตีเส้นให้สามารถจอดรถได้ ซึ่งใครมาจอดก็ได้ มา หากินที่ออฟฟิศแล้วก็เอารถเนี่ย ไปจอด ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะ
อิงให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือสุดขอบรั้วโครงการแล้ว
ตอนแรกเนี่ยโครงการเนี่ยจะขีดเส้นไว้ให้เลยนะคะ ว่าสามารถจอดรถได้ สี่ คันค่ะ
อ่าเพราะว่าที่นี่เป็นออฟฟิศนะคะ เขารู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยเกินจำนวนการที่จะจอดแล้วนะคะ
เพราะว่าออฟฟิศหนึ่งเนี่ยสามารถบรรจุคนได้ ห้าสิบ
ถึง ร้อย คนเลยก็คือเป็นออฟฟิศใหญ่มากรถเนี่ย
ก็คือเกินจำนวนการที่จะจอดทั้งข้างในบ้านหรือข้างหน้าออฟฟิศอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีจุดจอดรถเป็นจุดๆไปค่ะ อ่า นี่นะคะ เพื่อนอิงถึงไปจอด
เพราะว่าตรงนี้เราจอดแล้วอะเราไม่ขวางทางใครนะคะ
เป็นที่ที่ไม่ขวางทางใครเลย แล้วก็เห็นอยู่ว่ามันว่าง

มันจะไม่ขวางเพียงแค่มันไปติดรั้วเขานิดนึงเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าถามเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะ ก็ต้องดูว่า เออ
เราอะไม่กล้าไปจอดรถขวางหน้าบ้านใครอยู่แล้วค่ะ
ถ้ามันเดือดร้อนคนอื่น แต่อันเนี้ยคือ ถ้าสมมติว่ามีใครจะมาเข้ามาออกบ้านเขา
หรือว่าคนอื่นจะมากลับลงกลับรถอะไรคือตรงนี้คือไม่เดือดร้อนใครอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเขาขีดเส้นไว้ให้จอดรถด้วย แต่ว่าเส้นตอนนี้นะคะ
เส้นที่ขีดรถนะคะมันก็คือจางมากๆแล้วนะคะ
แล้วอิงก็เลยไปสอบถามนิติค่ะว่าที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า
เราจะได้ไม่ไปยุ่งของเขาค่ะ แต่นิติเนี่ยก็คือแจ้งมาว่า
อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถจอดรถได้เลย และเขาเนี่ยก็ไม่สามารถ
เอากรวยมาวางตั้งกันที่ไว้ด้วยนะคะ แต่คืออันนี้คือกรวยเขานะคะ
ไม่ใช่กลวยนิติ แต่หน้าเนี่ยเขาก็ไม่จอดด้วยนะคะ
รถคือเขาไม่จอดและเขาก็ไม่ให้ใครจอดด้วยค่ะ อืม
วันนี้เลยไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมีใครมานะคะ ก็ไม่ไม่มีใครมาทำงานเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยค่ะ